มากลูกเอ้ย นิดหน่อยค่ะ เป็นไรลูกฮะยุกยิกยุกยิก เออ มัน มันรู้สึกคันๆนะคะ มันมันคันหัว ฮะ
ใช่ไหมคะมันคันแขนด้วยอะคันคัน คันคันหัวค่ะ คันในร่มผ้า แล้วก็คันในร่มผ้าใช่ไหมมาน้าเกาให้ เฮ้ย ไปทำ

มันเต็มพื้นไปหมดเลย มัน คงย้ายมาอยู่บนหัวหนูนี่แหละ หล่น เต็มไปหมดเลยอะ เห็บหมัดอุ้ย โอ้โห นี่ โอ้โห
อะไรปัดโลนเลินวิ่งให้พลาดเลย แล้วมาเน

ไม่ใช่ แล้วหนูต้องการอะไรอะ

หนูก็อยากรู้ว่ามันมีอะไรที่มันช่วยให้หนูหายคันได้
เอาอย่างนี้ นี่มา ไม่ใช่ปัญหา

มีอะไร มีเลย มี มี

นี่คือสเปรย์กำจัดเห็บบนที่นอนครับ

คือมีอะไรที่แบบว่าไม่ต้องแพงมาก

แป้งพาวเดอร์กำจัดเห็บหมัดหมา

ใช้เชนไก่ของพี่นี่

เออซื้ออันนี้ไปซื้ออันนี้ไป ของพี่ดีกว่า
เชกาดนี่สเปรย์เป็นสเปรย์ฮะ
เฮ้ยแต่ของพี่นี่นะใช้อาบ น้ำได้เลย เอาตังมาตังมา ของ พี่ถูก สุดแล้วของพี่ถูก สุดแล้วไม่จะบังดีนี่วะ ให้ ถูกดิของน้าดี กว่านี่ด็อก พาวเดอร์ ของน้าถูกกว่าของน้า ถูกกว่าไอ้ ของกูถูกกว่า เฮ้ยเจ๊นี่ถูก ที่สุด ของพี่เดี๋ยวก็
คืออันไหนถูกที่สุดคะ อ้าว
แล้วสามอย่างนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
มาทางนี้เลยค่ะทางนี้ก็เลี้ยงหมาค่ะ วันนี้เอามาด้วย นะ เอ อ
เอ้าแล้วอยู่ไหนอะ ต้องคายออกมาจากปากก่อน มามามามา
มีอะไรมา นำเสนอ บ้างคะ เกี่ยวกับสวัสดีครับ สวัสดี ครับ สวัสดี คุณคนส
ซูด็อก อะนี่คือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับซูด็ นี่
ถูกต้องสุนัขสุด็อกรวมกันเลยดี
อ้าวแล้ว๓อย่างนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
อ้าวแล้ว๓อย่างนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
นะขนาด สองร้อย มิลลิลิตรครับผม ราคาถูก
ของน้าเชนการ์ด Dog Powder ค่ะ
แป้งโรยตัวสุนัขสำหรับกำจัดเห็บ
กำจัดหมัด ครับผม อันนี้ถูกที่สุด กำจัดเห็บกำจัดหมัดขนาดสองร้อยกรัมค่ะ
ค่ะ สองร้อยกรัม ของพี่ก็เชนกาดครับผมแชมพูสุ
นักเล็กครับผมนี่ห้าร้อยมิลลิลิตรนะเนี่ย
เออ อันนี้ถูกกว่าครับผม
ว่าครับผมถูก กว่า ของน้า ถูกสุด ของน้า เป็นแป้ง ถูกสุด เพราะ อันนี้มันเป็น ครีมอาบน้ำไง มันเป็นมันเป็น เอาละเอาละเอาละเอาละทั้งสามคนเดี๋ยว
เอาผลิตภัณฑ์ของน้องหมาไปอาบน้ำให้ส
อ้าวแล้ว๓อย่างนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
นะคะมูลค่า สี่พัน บาทถามเลยค่ะ
ว่าเชนการ์ดผลิตภัณฑ์ของน้องหมาทั้ง
สามชนิดนี้ค่ะชนิดไหนราคาถูกที่สุด
คะ กำลังคิดอยู่ว่าสองอันเนี้ยค่ะ น่าจะใช่ อันนี้ขอตัด
อัน แรกมันดูแพง เพราะว่าอะไรอันนี้เป็นสเปรย์นะ

เอาไหมล่ะ แป้งค่ะพี่ เออ
ลองทำหน้าชนะแบบเมื่อกี้อีกสักทีคุณมิ้ง
คำว่าแป้ง ย้ำกันสักคนละ แป้ง แป้งค่ะ
อ้าวแล้ว๓อย่างนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
แป้งแป้งแป้ง เออ อะ งั้นเป๊กขออนุญาตเฉลยแชมพูสุ
เล็กกำจัดเห็บชนิดเติม ห้าร้อย มิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ
บาท และสเปรย์กำจัดเห็บหมัดอันนี้ฉีด

คุณผ่านข้อที่สองมาได้ค่ะเป็นเพราะว่าแป้งแป้งแป้ง

หนึ่งสองสาม เต้าหู้
วันนี้มีมาให้สามชนิดค่ะเต้าหู้

และนี่คือต้นตะวันฟองเต้าหู้
ขนาด ห้าสิบ กรัมครับ ค่ะ เออ

เขาเรียกว่า

เมื่อกี้ไม่ได้เข้าไปอาบน้ำใช่ไหม
ดูแลลิงคุณด้วย ได้ครับได้ครับ

นี่คือเต้าหู้ขาวคีนุแห่งแดนซากุ

ของผมโทฟุนะฮะ

น้ำเต้าหู้โปรตีนสูงครับผมกระซิบอะไรกันงุ้งงิงงุ้งงิง

และนี่เป็นคำถามข้อที่สามของคุณค่ะ
คำถามข้อที่สามนี้มูลค่า แปดพัน บาท
เต้าหู้ ทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุด
ไม่มีอวัยวะอื่นเลยนอกจากหูค่ะ
เข้าไปหาอวัยวะอื่นเพิ่มเติมเพราะว่ามีแต่เต้าหู้

ฟังอธิบายไปแล้วได้ฟังบ้างไหมเนี่ยนอกจากเมาส์กัน

พอดีอันเนี้ยเพิ่งไปซื้อมาเองพี่เป๊ก

จำไม่ได้แต่คิดว่ามันซื้อถุงเล็กมาอันนี้มันถุง

เพราะว่าเคยซื้อขวดเล็กในเซเว่นนะมันก็

คุณคุณใช้ตัวช่วยไหม
แล้วอ้าว เหมือนโกรธเนาะ
ตอบว่าใช้ก็ได้ค่ะ สายตาแบบไอ้ เอาล่ะ
ถ้าคุณจะใช้คุณจะใช้การ์ดอะไรคะ

ตอบสองครั้งนะคะการ์ดใบแรกนะคะเรียบร้อยค่ะ

งั้นเป๊กจะเฉลยที่ฟองเต้าหู้ค่ะ
ต้นตะวันน้ำหนักห้าสิบกรัมราคาอยู่ที่
เก้า บาท และเต้าหู้ขาวคินุ สามร้อย กรัม ราคาอยู่ที่
และสุดท้ายค่ะน้ำเต้าหู้โทฟุแปดร้อยสามสิบมิลลิลิตรราคาอยู่ที่
ราคาต้องแพงกว่าสามสิบเก้านะคะ
และราคาน้ำเต้าหู้ขวดนี้อยู่ที่
ถ้าน้ำเต้าหู้ถูกกว่า
ตาตัวช่วยศูนย์เปล่าและกลับบ้านมือเปล่าทันทีค่ะ และ

พรุ่งนี้มาลุ้นกันต่อกับคุณตุลคุณมิง

จะช่วยให้เธอทั้งคู่ผ่านข้อนี้ไปได้หรือไม่
แต่ตอนนี้ไปดูแก๊งป่วนกันว่า
เขาเอาคำถามอะไรมาฝากคุณผู้ชมครับ
เออดี เบิร์ด นี่

ทำไมนะ คุยเลยเมื่อเช้าขับรถไปรับลูก

เอารถเจ๊ไปนี่อย่าบอกเอารถเจ๊ไปชนอะ

ไปผ่าไฟแดงเข้า โดนใบสั่งอะ
เดี๋ยวนะเอารถใครไป เอารถเจ๊ไป

ก็ยังชั่ว ถ้าฉันรู้แล้วก็โมโหแย่เลย

เนี่ยนะผมเนี่ยหน้าบ่นหน้าน้อยใจ

โดนจับข้อหาอนาจารยิ่งกว่าน้าผมยังไม่บ่นเลย เฮ้ย

พี่ ข้อหาอาณาจารเรื่องอะไรเดี๋ยวปรึกษาทนาย
เออเนี่ยฉี่บนรถ

โอ้โห

ขอปรึกษาหน่อยเถอะ ตอนเย็นเนี่ยนะอย่าพาแฟนไปกินข้าวที่สยามอะ
ถามหน่อยเถอะกูจะไปจอดรถตรงไหนดีวะ

เฮ้ยจอดรถสามชั่วโมงแล้วเอารถไปจอดแถวสยาม

แล้วตกลงสถานที่ที่ไหนจอดรถสามชั่วโมง

อัตราค่าจอดรถสามชั่วโมงแรกของสถานที่สามแห่งนี้
ที่ใดราคาถูกที่สุด
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
โอไฮโอโกไซมัส อะไรนะ เออเขามาถามซื้อยานัท โอไฮโอโกไซมัส ใช่ พูดใหม่สิ อ๋อข้าวต้มมัดก็ไม่มีจ้ะ โอไฮโอโกไซมัส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยไม่เคยไปญี่ปุ่นกันไงเปิดดูบ้างดิคลิปอะ เดี๋ยวคลิปการท่องเที่ยว เฮ้ยโอ้เก่งเหลือเกิน